ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ก็ต้องเชิญชวนกันทำสมาธิให้ดี
เพราะที่สุดแล้วผู้ที่อยู่ในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
ก็มาปนกับคดีร่างทรงจนได้
จะไล่เรียงกันยังไงดีล่ะคุณเข็มมาสอน
เอาอย่างนี้คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาก็เปิดเผยคลิปอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด

ใช่ค่ะแต่นายอัจฉริยะก็บอกว่ารวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับร่างทรงที่หลอกลวงที่กองปราบ
คือทางฝั่งครูปรีชาเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีดรสุกิต

เขาบอกว่าโอ้โหนี่หมินเบื้องสูงนะแอบอ้างเบื้องสูง
ไลฟ์เฟซบุ๊กนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ถือว่าผิดกฎหมาย

แล้วนายอัจฉริยะกับดรสุกิตเขาก็มีคดีที่นายอัจฉริยะไปฟ้องดรสุกิตเรื่อง

ทำผิดเรื่องสิ่งแวดล้อมพื้นที่ป่าอะไรอีก

โอ้ยเอาเป็นว่าที่เมื่อวานนายอัชริยะ

ปรากฏว่าไปถึงสอนอยังไม่ทันแจ้งความเลย
ตำรวจปทศเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
เอาหมายสารมาควบคุมตัวดรสุกิต

สู้เจ้าหน้าที่อยู่พักใหญ่เลย

อยู่เฉย
ไม่ใช่ ขัดขืนดิ ไม่ใช่
ผมไม่ได้ขัด อย่าขัดขืนดิ ยืนเฉย ใส่กุญแจมือเลย
ถ่ายได้ไหม

ใจไม่ออก หายใจไม่ออก อยู่เฉยๆดิผมไม่สบาย ไปเร็ว เฉยเฉย เอาเอาเอาเอาเอาลุก เอาน้ำก่อนเอาให้น้ำก่อน นะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เจ้าที่เขาทำตามกฎหมายคุณ

เป็นภาพนาทีที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
ไปจับกลุ่มนายสุกิตภูลศรีเกษม
ขณะที่มาดูแลด้านคดีกำลังพานางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะ
หรือสาวร่างทรง สี่จี ไปแจ้งความกับตำรวจสนพหนโยธิน
ดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะในข้อหามินประมาท
ตอนที่กำลังจะพบเจ้าหน้าที่เนี่ยปทศก็มาแสดงหมายจับจากศาลจังหวัดแม่สอดที่ตากเลยนะ

แต่ว่าดรสุกิตไม่ยอมนะครับ
ข้อหาที่โดนก็คือบุกรุกป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดตาก
และร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองก็คือไก่ฟ้าหลังเทา
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ด้วยนายสุกิตภูลศรีเกษมนะฮะ

ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันยึดถือครอบครอง
วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสี่เดี๋ยวขออนุญาตครับอ่าน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวจะต่อนะ ไปลงจำมันใครจะจับผมลงมัน อ่าไม่เป็นไรรู้แล้ว จบอะให้จบอะให้จบก่อน ใจเย็นใจเย็น ให้ถ่ายรูปไว้นะ อ่า นี่ตอนอ่านหมายสารให้ฟัง

ก็ถูกพาตัวไปห้องสอบสวนครับ
ก็ใส่กุญแจมือถึงจะควบคุมตัวไปห้องสอบสวนได้
จนกระทั่งนายสุกิตก็คลายความเครียดลง
นะครับตำรวจก็ถอดกุญแจมือให้
แล้วก็ลงบันทึกการจับกลุ่มเอาไว้ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่านะ
ค่ะแล้วร่างทรงทำยังไงคะ อ้าวไปตอนไหนคะ ไปแล้วฮะ

เขามาถึงนะฮะปทศ จังหวะไหนเนี่ย
ก็คือไปเลยฮะไม่ได้แจ้งความ
แต่ว่าในส่วนของดรสุกิตเนี่ยตำรวจเขาก็พาตัวไปที่ปทศ
นะนี่ดูนะเนี่ยตอนที่กำลังอ่านหมายสงหมายสารหมายจับ

ฟื๊บไป นี่ ไม่ได้ทรงบอกไม่ได้มาบอกอะไรดรสุกิจก่อนหรือยังไง
นี่ฮะพอเสร็จเรื่องของดรสุกิตนักข่าวก็เฮ้ยเราจะทำยังไงกันต่อดี
เพราะตกลงเขาจะแจ้งความหมินประมาทนายอัจฉริยะไหมสาวร่างทรงสี่จีเนี่ย
ค่ะ หาไม่เจอ ผ่านไปสามชั่วโมง กลับมาอีกครับ ตอนบ่ายโมงนะฮะ
นางสาวแสงสุริยเทพที่อาศัยช่วงชุลมุนออกไปก่อนเนี่ย
ก็กลับมาตอนบ่ายนะครับ สามชั่วโมงกว่ากลับมานะฮะ
มาที่สอนอผลโยธินทีนี้มากับอีกคนนึงทนายความอีกคนนึง
อ่าก็เดินทางมาแจ้งความนะครับ
รวม วันนี้ก็ขออนุญาตมาแจ้งแจ้งความนะคะดำเนินคดี
เพราะว่าดิฉันเป็นผู้เสียหายทั้งหมดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตามสื่อต่างๆนะคะ แล้ว มีกลุ่มคนที่ให้ข่าวบิดเบือน
ดิฉันก็ต้องออกมาชี้แจงให้สังคมได้รับทราบนะคะความจริงนะคะ
วันนี้ก็มาแจ้งความหมิ่นประมาทดิฉันค่ะ ดิฉันเน้นการปฏิบัติค่ะ
ไม่มีการรับเงินนะคะ ช่วยให้ข่าวที่ถูกต้องด้วย
แล้วก็ไม่มีการรักษานะคะ แล้วก็ดิฉันทำธุรกิจนะคะ
ไม่ได้มาเพื่อประทับทรงและรับเงินอะไรทั้งสิ้นนะคะ
เอาเป็นว่าเขาแจ้งความกลับแล้วข้อหามินประมาทนะ
เอาย้อนมาดรสุกิตอีกทีนึง ดรสุกิตเนี่ย ค่ะ
คดีความในส่วนที่ถูกควบคุมตัววันนี้พันตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทสิทธิ์รองผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำให้เสร็จในวันนี้นะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลแม่สอดนะฮะ
จะไปตอนเช้าก็มีรายงานข่าวว่าท่านศิวรารังสิพรามนกุลรองผบตรจะไปควบคุมแล้วก็ไปสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ทางดรสุกิตเองก็แจ้งความตำรวจชุดจับกลุ่มข้อหาทำร้ายร่างกาย